แต่วันนี้ต้องถามปุ้ยคุณผู้หญิงเวลาสะพายกระเป๋าผู้หญิงเขาต้องสะพายตรงตรงนี้ใช่ไหม

มันก็เป็นจุดล่อตาล่อใจโจรนะ
บางทีผู้หญิงก็ไม่ทันระวังนะ
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นผู้หญิงซึ่งทำงานเป็นอยู่ในโชว์รูมรถยนต์
แล้วเธอก็ตั้งคันอยู่ด้วยกำลังจะเดินเข้าบ้านสะพายกระเป๋าอยู่
โจรขี่รถมอเตอร์ไซค์มากระชากเลย
กระชากเธอก็มีสติเธอก็พยายามกระชากกลับสิคุณผู้ชม
โชคดีนะเธอไม่ล้มและโชคดีที่โจรไม่ได้ของไปนะครับ
คือเธอตั้งคันอยู่ด้วยนะเธอกลัวว่าเธอจะล้มแล้วลูกกับเธอจะไม่ปลอดภัย
นี่มันกลางถนนในหมู่บ้านเลยนะค่ะเออกลางวันแสกมันก็ยังทำกันได้ครับ
แบบนี้มิจฉาชีพนะฮะภาพวงจรปิดเห็นชัดเจนผู้ชายสองคนเป็นคนร้ายครับ
ก็อายุ สามสิบห้า ปีถึง สี่สิบ ปี ต้องขออภัยคนขับเป็นผู้ชายคนซ้อนเป็นผู้หญิงคุณผู้ชม
ติดแผ่นป้ายทะเบียนก็ขับขี่ไปตามถนนของหมู่บ้านอย่างช้า
ผู้หญิงคนหนึ่งชุดสีฟ้าเดินอยู่สะพายกระเป๋าอยู่กลางถนน
คนร้ายเห็นครับกระชากเลยแต่ผู้เสียหายไหวตัวทันกระชากกลับ
คนร้ายไม่ได้กระเป๋าไปขับรถหนีไปนะฮะห่างกันห้านาทีกล้องวงจรปิดจับได้อีกครั้งหนึ่ง
สองคนร้ายย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมแล้วคาดว่าน่าจะมาดูลาดเหลาหลัง
เกิดเหตุว่าเอ๊ะมีอะไรตกอยู่ไหมเอ๊ะจะยังไงต่อนี่นี่คนร้ายย้อนกลับมานะฮะ
พอเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ขับรถหลบหนีไป
ถือว่าโชคดีนะครับเพราะคนร้ายไม่ได้กระเป๋า ไปเลย
เนื่องจากว่าข้างในโอ้โหมีทั้งเงินมีทั้งทอง
มีทั้งบัตรเครดิตต่างมากมายนะอีกทั้งก็โชคดีไม่ล้มด้วย
เพราะถ้าล้มก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอตั้งท้องอ่อนสามเดือนเองคุณผู้ชม
แม้เหตุการณ์นี้คนร้ายไม่ได้ทรัพย์สินไปแต่ตัวเองก็ต้องการเอาเรื่องนี้มาเตือนภัยสำหรับสาว
ที่ชอบสะพายกระเป๋ามิจฉาชีพมันอยู่รอบตัวเราต้องระวังด้วย
คนร้ายอาจจะไม่ได้เลือกเวลาไม่เลือกสถานที่เห็นปุ๊บเขาอยากได้เขาก็ทำเลย
กลางวันแบบนี้ที่ชุมชนในหมู่บ้านมันก็ยังทำแบบนี้
นะครับ ใครอยู่แถวนั้นต้องระวังหน่อยนะเพราะยังจับไม่ได้นะ
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงต้องสะพายแล้วเหน็บไว้ข้างหน้าไหม

ต้องระวังนะเวลาไปในที่ที่มีคนอยู่เยอะ
หรือว่าถ้าผู้ชายนะชอบสะพายเป้นะครับ
เอามาสะพายข้างหน้าแล้วก็กอด ไว้แบบนี้เหมือนกันเออ แล้วเอา
นั่นนะฮะ ครับ ก็อยู่ยากไปทุกวันเนอะ